คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นข่าวที่ตามกันมานาน
แล้วก็ช่วงสายวันนี้เนี่ยคนก็ติดตามนะคะ
เพราะว่ากรณีของรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ได้ไปพบพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็สอบปากคำกันนานหกชั่วโมงเลยล่ะค่ะ
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยสิบเก้าคดี ที่เกี่ยวข้องนะคะ ครับ

ก็จะมีศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย
คอยให้กำลังใจเยอะเลยที่สถานีตำรวจนะคะ
หลังจากเจรจารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวน

พระวิเทศภาวนาจารย์รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ก็เดินทางออกจากห้องสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
เพื่อกลับเข้าวัดพระธรรมกายค่ะ
ก็มีศิษยานุสิตล้อมวงกัน

แล้วก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะ
มีเพียงแต่พระมหานพรปุญญชโย
ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายค่ะ

ไปรับทราบข้อกล่าวหาทั้งหมด สิบเก้า คดีนะคะ
เป็นคดีเกี่ยวกับการลุกล้ำพื้นที่ที่เป็นที่ดินของราชการ
รวมถึงความผิดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติชลประทานหลวงโดยตำรวจได้ลงบันทึกประจำวันตามกระบวนการทางกฎหมายแล้วก็ได้รับการอำนวยความสะดวกเสร็จสิ้นไป
ด้วยความเรียบร้อยค่ะ หลังจากนี้ฝ่ายกฎหมายของวัดจะกลับไปดูข้อกฎหมาย เพื่อใช้สิทธิ์ตามกฎหมายต่อไป โดยยืนยันว่าวัดพระธรรมกายปฏิบัติทุกขั้นตอน
ถูกต้องตามกฎหมายอย่างแน่นอน
ซึ่งการเขารับทราบข้อกล่าวหาของพระวิเทศภาวนาจารย์ในวันนี้นะคะ
มีนายพิสิทธิ์ชัยสว่างวัฒนากร

แล้วก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนคนกลางอะค่ะคอยประสานงานด้านข้อกฎหมาย
พระวิเทศภาวนาจารย์เคยได้รับการแต่งตั้งสมณศักดิ์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายในแคลิฟอร์เนียนะคะ
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเมื่อปี สองพันห้า
ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย
จนกระทั่งล่าสุดได้รับการแต่งตั้งเป็นรักษาการแทน
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย แทนพระสุธรรมสุธรรมโมตั้งแต่ แปด ธันวาคม
พระครูวิจิตรอาภากรเจ้าคณะตำบลคลองสี่เป็นผู้มีคำสั่งแต่งตั้งค่ะ
ด้วยเห็นว่ามีคุณสมบัติบวชนานถึงสามสิบสองพรรษา
มีวิทยาฐานะเป็นนักเอกนักธรรมเอกปริญญาธรรมสี่ประโยค
รวมถึงมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
รวมถึงกรรมการอำนวยการสมัชชาพระสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ